สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะข่าวแรกมาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวความหวานที่ทำเอามดโอ้ยตอมกันเต็มไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องราวความรักระหว่างนักร้องสาวเสียงดีขนมจีนกุลมาศนะคะแล้วก็แฟนหนุ่มไฮโซนอกวงการซึ่งล่าสุดค่ะสาวขนม

สถานที่แล้วก็เค้กสุดพิเศษที่ขอโชว์ฝีมือทำเองเพื่อเอาใจแฟนหนุ่มซึ่งก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีค่ะทำเอาเจ้าของวันเกิดเนี่ยเป็นปลื้มแบบสุดๆไปเลย
ส่วนเรื่องข่าวดีที่หลายคนตามลุ้นกันอยู่สาวขนมจีนยังยืนยันคำตอบเดิมว่า
ยังอยากโฟกัสเรื่องงานและเรื่องเรียนต่อปริญญาโทให้เรียบร้อยก่อน
รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมค่อยมาวางแผนเรื่องชีวิตคู่กันต่อค่ะ เราเป็นคนชอบแบบให้
เขาแบบคาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวข้างนอกนะอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวดีๆแล้วเราก็แบบฟอร์มเหมือนแบบว่าแบบเออเนี่ยเดี๋ยวมานวดแถวๆบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวรถติดมารับที่บ้านละกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เข้ามาก็ให้หาอะไรเงี้ยสุดท้ายก็แบบมาเจอที่ห้องอาหารอะไรเงี้ยตกใจอะไรเงี้ยแบบจัดอย่างนี้หรออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คุณพ่อก็มาทานข้าวเย็นด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ทำหลาย step มากคือแบบอะ step นึงแบบมีอาหงอาหารจัดฟงจัดไฟแล้วอะไร
ก็ทำเค้กให้อะไรอย่างเงี้ยพอระยะเวลามันผ่านไปแล้วก็คือด้วยความที่ว่าเราเข้าใจกัน
ยังไม่จบโทรเลยเอาให้จบก่อนเอาให้จบแล้วค่อยว่ากัน
ตอนนี้ส่วนใหญ่เรื่องงานเรื่องเรียนมากกว่าที่วางแพลนไว้อะไรอย่างนั้นมันเป็นอะไรที่เหมือนเราอย่าไปคาดหวังมันเลย
ถ้ามันจะถึงเวลามันก็น่าจะถึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดับไฟในตาก่อนนะคะความอิจฉามันร้อนรุ่มจนขึ้นตาแล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าคู่นี้นะคะอายุยังน้อยใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปก่อน
ข่าวดีมีเมื่อไหร่นำมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ